บ้านนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับซันแล้วก็ต้นหอมนั่นเอง
เพราะว่าข่าวลือแล้วก็กลิ่นต่างที่บอกว่าคู่นี้เนี่ยเลิกรักกันแล้ว
มันระหองระแหงมันแบบเพิ่มทวีคูณมากยิ่งขึ้นนะ ไปเมาว่าแบบว่าต้นหอมปล่อยโฮ
ไปเป็นคู่เนี่ยคุณต้นหอมก็ไม่ได้ไปกับคุณสันนะคะ
ก็ย้อนดูซูมแล้วซูมอีกเออไม่มีว่ะนะฮะคนก็เลยลือว่าคุณต้นหอมที่พี่แจ๊คบอกว่า
ไปปล่อยโฮกลางงานแต่งเขา
คืออาจจะแบบเห็นเพื่อนมีความสุขแล้วตัวเองนึกถึงตัวเองอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ
นี่ไปเจอคุณฮั่นมานะฮะไปร่วมงานแต่งด้วยเหมือนกัน
ท่านบอกว่าเอาจริงผมก็ไม่ได้สนิทกับพี่ต้นหอมแล้วก็สันสักเท่าไหร่นะฮะ
แต่ว่าช่วงนั้นเท่าที่ไปงานเนี่ยก็ดูบรรยากาศ
ฝ่ายหญิงเขาเฮฮาปกตินะแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าเออจียอนแฟนสาวของเขาเนี่ย
พูดอะไรกับพี่ต้นหอมเรื่องคุณสันเลยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังฮั่นดีกว่าว่าไปงานเดียวกัน
หูตาเป็นสับปะรดเห็นอะไรมาบ้างหรือเปล่า
ร้องไห้กลางงานแต่งจริงหรือเปล่าอะ
คือผมไม่ได้รู้รายละเอียดใดทั้งสิ้น
แต่ว่าที่อยู่พี่หอมเขาก็เป็นคนแบบสนุกสนานของเขาอยู่ในงาน
เขาก็เป็นคนแบบเหมือนแบบทำให้คนมีเสียงหัวเราะอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ครับผม
ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเขาอะไรอย่างนี้ที่กำลังมี
เขาเรียกว่ากำลังมีข่าวอยู่ตอนนี้อะไรอย่างนี้
ผมก็คงไม่กล้าถามเพราะว่าด้วยส่วนหนึ่งเราไม่ได้สนิทกันเลย
เขาอาจจะคุยกันนั่นแหละแต่ว่าผมอาจจะไม่รู้
แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้เป็นเรื่องของหนุ่มฮั่นเลยนะคะ
เห็นว่ากำลังจะไปออกรายการต่อยมวยเนาะ
ชกเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมโปรเจกต์อย่างชินชินวุฒินั่นเอง

เพราะว่าก็เพื่อนกันนะคะทั้งเรื่องดราม่า
แล้วก็เรื่องที่ต้องร่วมงานกันต่อหลังจากนี้อีก

ทำไมมันคนละรุ่นกันขนาดนี้ล่ะ
ดราม่าเบาบ้างเล็กน้อย
ทำไมผมไปต่อยกับชินผมไม่กล้าต่อยกับคนที่ตัวเท่ากันเหรอหรือ
แต่เอาจริงก็คือผมเป็นฝ่ายถูกท้านั่นแหละ

แต่ว่าผมก็กลัวกลัวอยู่ว่าหลังจากชกเนี่ย
มันจะมีได้เออมันอาจจะมันจะได้ทำหรือเปล่า